ร้อนคุณร้อนแบบนี้ต้องดูแลเด็กในครอบครัวให้ดี
เด็กอายุสักประมาณ สิบถึงสิบสาม ปี เจ็ด คนนะคุณนะ
ชวนกันไปเล่นน้ำปรากฏว่าจมน้ำไปหนึ่งนะฮะ
ชื่อน้องป๊อปอายอายุสิบสองนะครับ
แล้วคุณยายมาขอเจ้าที่เจ้าทาง
ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาเปิดทางให้หน่อย
ให้เจอหลานชายให้เจอน้องป๊อปอายคุณผู้ชม
ไปดูช่วงจังหวะที่คุณยายเนี่ยจุดธูปบอกเจ้าป่าเจ้าเขาหน่อยฮะ เออปอบเอ้ย ขึ้นมาแล้วลูกลูกอยู่จะได้ขึ้นมาเด้อจะให้เอาไปทุกอย่าง เออ เอาบอกในแพ้ไม่ยังบอกว่าได้หรอก สาธุเด้อ แม่ คงค่า บารมีของแม่ คงคาแม่ธรณีขอให้เด็กชายเพียง ปริญญาเพียนทองซื้อเหรียญซื้อปอบอาย
ขอเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าแม่ธรณีนะฮะ
เจ้าแม่คงคาขอให้เปิดทางให้หน่อย
ให้เจอน้องป๊อปอายน้องป๊อปอายเป็นเด็กชายวัย
สิบสองซึ่งเป็นหลานของคุณยายนะคุณนะ
คุณยายก็บอกชื่อจริงนามสกุลจริงชื่อเล่น
แล้วก็อายุหมดเลยนะฮะ

แล้วก็หน่วยกู้ภัยประจักษ์หนองคายและกู้ภัยหนึ่งเก้าหนึ่งชะบา
พยายามที่จะค้นหาน้องป๊อปอาย
เด็กชายที่ศูนย์หายในลำคลองห้วยยาง
ที่บ้านวังยางใต้หมู่สี่ที่ตำบลวัดธาตุ

คือเด็กชวนกันมาเล่นน้ำนะคุณเจ็ดคน
เป็นเด็กชายอายุ สิบถึงสิบสาม ปีนะครับ

แล้วก็เล่นในน้ำในคลองมันลึกประมาณห้าเมตรนะคุณ
แล้วก็กว้างประมาณสิบเมตรนะคุณนะ
น่ากลัวเหมือนกันเพราะน้ำลึกนะครับ
ทีนี้เล่นไปได้สักครึ่งชั่วโมง

และน้องป๊อปอายนะฮะว่ายน้ำไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นัก
ก็จมดิ่งลงสู่ใต้น้ำต่อหน้าเพื่อนเลย
เพื่อนเด็กชายด้วยการพยายามหาวิธีช่วยเหลือ

ป๊อปอายจมหายไปต่อหน้าต่อตา
เด็กก็รีบขึ้นมาจากน้ำมาแจ้งผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน

แล้วก็อย่างที่เห็นไปว่าคุณยายของน้องป๊อปอายเนี่ย

ช่วยเปิดทางให้ค้นหาหลานชายจนเจอนะคุณนะ
โดยคุณยายบอกว่าปกติในวันหยุดนะคุณ
คือคุณยายเองนะก็จะนอนดูโทรทัศน์อยู่ที่บ้าน
หลานก็จะนอนดูโทรทัศน์อยู่กับคุณยาย
แต่อยู่วันนี้บอกว่าจะออกไปเล่นน้ำกับเพื่อน
ยายก็ไม่คิดว่าหลานจะแอบออกมาเล่นน้ำ
ซึ่งลำห้วยนี้ก็อยู่คนละหมู่บ้านด้วย
แล้วก็แปลกใจที่ทำไมหลานชายถึงมาเล่นน้ำอีกหมู่บ้าน
ทั้งที่ยายเองคนในครอบครัวเองก็เคยเตือนแล้ว

เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้ความพยายามในการค้นหาอยู่นานกว่าสี่ชั่วโมงคุณ
เมื่อคืนมืดค่ำแล้วเจ้าหน้าที่ทำงานจนถึงดึกแล้วครับ

วันนี้เป็นปฏิบัติการในตอนเช้าตั้งแต่เช้าที่ผ่านมา

ก็ยังไม่เจอร่างของน้องป๊อปอายเลยเนี่ย

เพื่อนเด็กน้อยที่มานั่งรอด้วยความหวังเหมือนกัน

แล้วก็เพื่อนก็คือน้องป๊อปอายจมหายไปนะครับ
ระมัดระวังด้วยเรื่องของเด็กเล่นน้ำในช่วงอากาศร้อนแบบนี้นะฮะ